ที่วัดสำโรงสูงอำเภอขุขันจังหวัดศรีสเกต
มีเหตุทะเลาะวิวาดกันในงานบวชค่ะ
กำลังมีพิธีแห่หน้าเข้าโบสถ์เลยนะคะ
วัยรุ่นที่ร่วมพิธีเนี่ยค่ะ
ทะเลาะกันแล้วก็หนักถึงขั้นยิงกันเลยนะ

ในสิบสามคนนี้เจ็บหนักคือสี่คนค่ะ
นี่คือภาพบรรยากาศนะที่จริงเป็นงานบุญ

ใช่ค่ะแต่กลายเป็นตีกันครับ

นายอำเภอสุริยาบุตรจินดา
เล่าให้ทีมข่าวของเราฟังแบบนี้นะคะ

ช่วงก่อนทำพิธีทางศาสนารถแห่ก็มากัน
แล้วคนก็เต้นกันอยู่อย่างที่เห็นในภาพเมื่อสักครู่

ยิงคู่อริในงานบวชสองนัด
แต่ด้วยความที่เป็นกระสุนลูกปลาย

เนี่ยค่ะ ยิงแบบนี้
ก็มีเจ็บหนักนะคะ
คนนำส่งโรงพยาบาลศรีสะเกดไปห้าคน
แล้วก็อีกสี่คนเนี่ยบาดเจ็บเล็กน้อย

แล้วก็หนึ่งในคนเจ็บเป็นเด็กค่ะคุณผู้ชมเด็กผู้ชาย
พันธุ์ตำรวจโทจำนงประสบสุขมั่งดี
รองผู้กำกับการสืบสวนสอบสวนสพขุขัน
พร้อมชุดสืบสวนจับวัยรุ่นต้องสงสัยได้คนหนึ่งนะคะ
เป็นผู้ชายอายุประมาณยี่สิบเจ็ดปี

เนี่ยค่ะอยู่ในที่เกิดเหตุนะคะ

ก็นำตัวไปสอบปากคำที่โรงพักนะคะ

ตอนนี้อยู่ระหว่างสอบสวนแล้วก็รวบรวมพยานหลักฐาน
เพื่อขออนุมัติศาลจังหวัดศรีสะเกดฝากขังนะคะ

มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครอง

พาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาตนะคะ
นี่ค่ะนายมงคลดวงสินอายุยี่สิบเจ็ดปีคือผู้ต้องหานะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกพงทัศน์พิมพ์เรืองผู้กำกับสพขุขันบอกว่า
เบื้องต้นเนี่ยค่ะผู้ต้องหาปฏิเสธปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาเลย
ชุดสืบสวนก็เตรียมจะขอหมายค้นบ้านนะคะเพื่อที่จะหาหลักฐานเพิ่ม
รวมถึงอาวุธปืนที่ใช้ในการก่อเหตุด้วยค่ะ
กลุ่มวัยรุ่นกลุ่มหนึ่ง นะมีเรื่องกัน แล้วทีนี้ นายกี้นะครับ
ดวงศิลป์เนี่ยก็ใช้ปืนลูกซองยิงเข้าไปในบริเวณงาน แล้วก็ถูกคนบาดเจ็บจำนวนหลายนาย
ลูกปลายใช่ไหมลูกปลายโอเคก็ถูกบาดเจ็บผู้บาดเจ็บ
ตอนนี้นอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลขุขันธ์ ครับ ก็
ต้นเราจับผู้ต้องหาได้ครับผู้ต้องหาให้การยังไงพี่ เบื้องต้น
ฏิเสธเบื้องต้นมันให้การปฏิเสธแต่ก็มีประจักษ์พยานยืนยันอยู่นะ
ครับตอนนี้ความคืบหน้าเป็นยังไงพี่ ความคืบหน้าคือตอนนี้กำลังเร่งสืบสวนหาคน ที่เชื่อว่ามันจะมีเป็นกลุ่มอะ
มันน่าจะมีผู้หาหลายคน ทีนี้ค่ะเจ้าหน้าที่ก็มีการขยายผลเพิ่มเติมนะคะ
เหนือจากการทะเลาะกันในงานบวชแล้วเนี่ยนะคะก็มีประเด็นเรื่องของการใช้เครื่องขยายเสียง
ว่าได้มีการขออนุญาตหรือไม่ในอำเภอขุขันบอกว่าทางเจ้าภาพไม่ได้ขออนุญาตใช้เครื่องเสียงตามระเบียบของกระทรวงมหาดไทยอย่างถูกต้องนะคะ
ทางฝ่ายปกครองอำเภอขุขันก็สั่งการไปที่ผู้นำชุมชนให้เข้มงวดเรื่องของการใช้เสียงในงานต่างๆค่ะ
ก็รถแห่นะฮะ ล่าสุดนะครับทุกผู้ชมครับเมื่อ สิบสี่นาฬิกาที่ผ่านมานะครับ ใช่ค่ะ
หลังจากตำรวจสพขู่ขันได้สอบปากคำพยานผู้เห็นเหตุการณ์ในวัดสำโรงสูงนะครับ
พยานยืนยันตรงกันว่านายมงคลดวงสินหรือไนกี้อายุยี่สิบเจ็ดปีนะครับ
ชาวบ้านตะมนต์สะดาวใหญ่เป็นคนยิงจนมีคนเจ็บสิบสามคนนี่ฮะ คุมตัวมาสอบสวนแล้วนะครับ
นายมงคลเนี่ยหรือว่าในกี้เนี่ยเขาบอกว่าเขายิงจริง คือยอมรับว่ายิงปืนจริง นี่พาไปชี้จุดนะฮะ
แต่บอกว่าตอนที่ยิงเนี่ยคือผมออกมานอกวัดแล้ว ผมไม่ได้ยิงใส่ใครเลย ค่ะ
ผมยิงเพื่อสกัดไม่ให้กลุ่มคนที่วิ่งออกมาเนี่ยจะตามมาทำร้ายผม
แต่ตำรวจบอกมีพยานหลักฐานแน่นหนาว่าคุณเนี่ยยิงแล้วเอาผิดได้
นี่ฮะก็เลยเอาตัวไปนะครับเอาไปค้นบ้านก่อนเป็นบ้านไม่มีเลขที่อยู่ที่บ้านสะดาวใหญ่ตะบนสะดาวใหญ่นะครับ
นายมงคลอาศัยอยู่บ้านหลังนี้นะครับ เพื่อจะไปค้นหาปืนที่ใช้นะฮะ ค่ะ
แต่ค้นโดยละเอียดแล้วไม่เจอปืน อันนี้มันเป็นหลักฐานทางคดี นะเรื่องอาวุธที่ใช้ก่อเหตุที่บ้านนี้ไม่เจอปืนนะครับ
ถามนายมงคลเอามงคลเก็บปืนไว้ไหนมงคลบอกเจ้าหน้าที่ว่าอ๋อผมทิ้งปืนอยู่แถวถนนนอกหมู่บ้านฮะ
ตำรวจก็เลยให้พาไปชี้จุดที่ทิ้งนะครับบอกว่าทิ้งบนถนนเนี่ยถนนไหน บางคนบอกสงสัยจะแถวๆนี้ฮะแต่หาก็ไม่เจอ ไม่เจออีกนะครับ
คือถ้าทิ้งบนถนนจริงเนี่ยตำรวจบอกว่าก็อาจจะมีคนเก็บไปแล้วก็ได้นะหรือว่าจะยังไงก็ไม่รู้นะครับหลังจากชี้จุดที่อ้างว่าทิ้งปืนแล้วก็ไม่เจอนะ

ก็เลยเอาตัวไปฝากขังที่เรือนจำจังหวัดศรีสะเกษเรียบร้อยแล้วนะฮะ ผมยิงยิงอยู่ข้างนอกครับแต่ผมไม่ได้ยิงในงานนะครับ อ๋อ แสดงว่า มีเลือดมาแล้วครับแล้วพวกมันมาวิ่งมาถึงหน้าวัด ครับ แล้วผมก็ไม่ได้ยิงจ่าจ

นี่ฮะหลายคดีผู้ต้องหาก็มักจะบอก
จุดที่ทิ้งอาวุธเนี่ยแล้วก็ไม่เจอ

ไม่แน่ใจว่าจะทำลายหลักฐานอะไรหรือเปล่า

ก็ถูกคุมตัวไปฝากขังไว้ก่อนแล้วนะครับทุกผู้ชมครับ วันพรุ่งนี้พนักงานสอบสวนจะรวบรวมพยานหลักฐาน
อนุมัติศาลออกหมายจับผู้ร่วมก่อเหตุเพิ่มอีกหนึ่งคนนะครับ
ตอนนี้มีพยานยืนยันว่ามีอีกคนนึงนะครับแล้วจะเรียกเจ้าของรถแห่ขบวนแห่นาคคันนี้ด้วยนะฮะ
มาแจ้งข้อกล่าวหาด้วยนะครับก็คือจัดให้มีมหรสบการแสดงดนตรีโดยไม่ได้รับอนุญาตนะฮะ
เพราะว่าประกาศกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยเขาระบุเอาไว้นะครับเรื่องกิจการที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพนะฮะ
มีโทษจำคุกไม่เกินหกเดือนปรับไม่เกินหกหมื่นบาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
ค่ะล่าสุดวันนี้ค่ะเราส่งคุณนฤทธิบุญนิ่มทีมข่าวของเราเดินทางไปที่หมู่บ้านสำโรงสูงนะคะ
ก็คือหมู่บ้านที่เกิดเหตุ อยู่ใน วัดบ้านสำโรงสูง
เด็กในหมู่บ้านที่เดินทางไปร่วมงานบวชก็ถูกปืนบาดเจ็บกันเป็นสิบรายเลยนะคะ
โอ้โหเด็กก็โดนนะเด็กเด็กก็โดนนะคะ
นาริสเนี่ยได้คุยกับนายวิศนุพงศ์บุญตาอายุสิบเจ็ดก็ยังเป็นเยาวชนนะก็เป็นหนึ่งในคนเจ็บ
ก็เล่าให้ฟังว่าตัวเองตั้งใจไปร่วมงานบวชแล้วก็ในงานก็มีรถแห่มาเปิดเพลง
มันก็เป็นสีสันสนุกสนานกันในงานก็เต้นกันอยู่
ตอนเต้นมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรไม่ได้ทะเลาะอะไรกันในงานนะคะ
จนรถแห่ปิดเพลงจบงานกำลังพาน้องกลับ
จู่ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นประมาณสามนัดนะคะ
ตัวเขาเองโดนที่คอเห็นไหมคะยังปิดแผลอยู่
โดนที่คอด้านซ้ายแล้วสลบไปเลยไม่รู้สึกตัวเลย
คิดว่าตัวเองตายไปแล้วอะตอนนั้นน่ะ
โชคดีที่รอดชีวิตมาได้นะคะนายวิศนุพงศ์บอก
แต่จนถึงตอนนี้กระสุนนะคะยังฝังอยู่ในคอนะ
คุณหมอยังไม่ได้ผ่าออกค่ะคุณหมอบอกว่ามันอันตราย
เดี๋ยวไว้แบบนี้ก่อนเดี๋ยวดูดูอาการก่อน

ใช่ เขาก็บอกว่าไม่คิดจริงว่าเหตุการณ์ในลักษณะแบบนี้
จะเกิดขึ้นกับตัวเขาเองนะคะทั้งทั้งที่ วันพรุ่งนี้เนี่ย
เขาต้องไปสอบ กลายเป็นว่าเขาต้องมาบาดเจ็บไปสอบไม่ได้ครับ
นอกจากนี้นะคะทีมข่าวได้คุยกับชาวบ้านในหมู่บ้านค่ะ
ซึ่งเป็นผู้ปกครองของเด็กที่เจ็บนะคะ

บอกว่าขอไปงานบวชในหมู่บ้านได้ไหม

ก็เตือนลูกแล้วนะว่าระวังตัวด้วยนะ
สักพักหนึ่งนะคะแม่บอกว่าก็ นั่งอยู่
ได้ยินเสียงปืนหลายนัดเลยนะคะ

ที่วัดแน่ที่งานบวชแน่
เพราะว่าตัวเองก็เป็นห่วงลูกชายนะก็รีบไปนะคะ
พอไปถึงเห็นเลยลูกชายกำลังถูกนำส่งโรงพยาบาล
ตอนแรกนึกว่าลูกชายเสียชีวิตเพราะว่ากระสุนเข้าที่คอ
พอรู้ว่าลูกถูกยิงเนี่ยใจสลายเลยนะคะ
แต่ยังเคราะห์ดีที่เหตุการณ์นี้ไม่มีใครเสียชีวิต
เด็กที่ไปร่วมงานบางคนอย่างที่บอกคุณผู้ชมค่ะ

นางสงัดบอกว่าเด็กบางคนนะอายุแปดขวบ

เขาโดนกระสุนบาดเจ็บกันไปด้วยค่ะ
ก็เลยบอกว่าคนก่อเหตุเนี่ยคิดหน่อย
ว่าสิ่งที่ทำเนี่ยมันถูกต้องหรือไม่
เด็กเล็กเขาไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรด้วย
แต่กลับต้องโดนลูกหลงได้รับบาดเจ็บไปด้วย
คนที่โกรธนะไม่ต้องมากราดยิงอย่างนี้โอ้ยอยากอยากเห็นหน้าคนที่เขายิงอะ เขาทำได้ไง เออเขาไม่ สงสารเด็กๆเหรอ อืม ครับคือเด็กเล็กๆนะอืม พี่น้องเขาไม่มีเหรอเด็กๆอย่างนี้นะ แม่เห็นที่โรงพยาบาลน่ะเด็กผู้ชายน่ะเขา เหนื่อยอะเพราะว่าเขา เลือดจางด้วยอะแล้วก็เขาผ่าตรงนี้แล้วก็ตรงหัวใจอะ ครับ อืมอืม ครับแม่อืมอืมอืม
แล้วก็ตรงตรงนี้เขาก็ยังไม่ได้เอาออกศูนย์อะ
นาริสก็เลยไปคุยกับชาวบ้านในหมู่บ้าน
ทุกคนบอกเลยว่ากลัวมากนะ
แล้วเด็กที่เขาอยู่ในเหตุการณ์แล้วเห็นเพื่อนโดนยิง
เห็นเพื่อนบาดเจ็บเนี่ยภาพมันติดตาไงคะ
แล้วเขาก็วิ่งหนีกันชุลมุนอันนี้คือ
คือเด็กที่บาดเจ็บสาหัสแล้วก็ยังอยู่โรงพยาบาลนะคะเด็กผู้ชายคนนี้